คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์วุ่นที่เกิดขึ้นที่พนัฐนิคมกันหน่อยค่ะ
คือผู้ชายคนนึงเนี่ยนะเขาหลบไปอยู่ในบึงน้ำข้างทาง
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมีคนจะตามยิงมีคนจะตามยิง
ตำรวจเห็นแบบนี้ค่ะก็พยายามจะช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
คือเขามีอาการหลอนแล้วแหละแล้วเดี๋ยวไปดูนะ
วิธีการของตำรวจคือตามน้ำมีคนจะตามยิงใช่ไหม
เดี๋ยวต้องไปหลบเอาหลบที่ไหนเดี๋ยวไปดูค่ะ
เออเออเออขึ้นรถเร็วหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว เร็วเร็วขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วแอบเร็วแอบเร็ว ร้อนไปเลย หลบไปหลบไปนี่นะ โอ้โหเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ต้องใช้จิตวิทยาเหมือนกันแล้วฮะ พาหนีไงเอาลบลบลบลบมอบมอบขึ้นไปเลย ใช่สุดท้ายก็คือหนีไปที่โรงพักกับคุณผู้ชม หนี sniper หน่อย

กระบะของตำรวจไปเนี่ยนะคะแหมแถมตอนพาขึ้นรถเนี่ยเขาก็ยังมีอาการหลอนไม่เลิกนะคือขอกำลังตำรวจพร้อมปืนให้ช่วยคุ้มกันหน่อยเพราะว่ากลัวจะมีคนตามมายิงไง
วหนึ่งเรียกวสองขอกำลังเสริมหน่อย ตำรวจก็ตามน้ำก็ช่วยไปได้ตลอดนะคะ
สุดท้ายก็พาไปโรงพักเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะ
คือตำรวจสพพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ชาวบ้านบอกว่าคุณตำรวจมาดูหน่อยสิเนี่ยมีคนผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาหลอน
อ้างว่ามีคนตามไล่ยิงเขาเนี่ยตอนนี้เขาวิ่งไปหลบอยู่ซ่อนตัวอยู่ในแอ่งน้ำ
ป่าย่าข้างทางตำรวจได้รับแจ้งแบบนี้รีบไปเลยค่ะ
ก็ไปเจอผู้ชายเนี่ยเสื้อสีแดงน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะคะ
อายุสักไม่เกินสามสิบปีกำลังหลบซ่อนตัวอยู่ในแอ่งน้ำ
มันมีย่าปกคลุมด้วยไงอาการเขาก็อิดโรยแล้วก็หวาดระแวง
คือไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลยอะ ตำรวจเองนะเกลี้ยกล่อม
ดื่มน้ำดื่มท่าก่อนจนสงบสติอารมณ์แล้วก็เอาตัวขึ้นมาจากบ่อน้ำได้
พอขึ้นมาแล้วก็ยังหลอนไม่เลิกอีกค่ะ
ตำรวจก็เลยคิดว่าเนี่ยอาการแบบนี้ต้องไปแอบอยู่ข้างใต้เนี่ย
คงจะเสพยาบ้ามาจนหลอนขนาดจำชื่อจำที่อยู่ของตัวเองยังไม่ได้เลยอะ
อาการหนักนะเนี่ยก็ต้องคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
แล้วก็รอสอบสวนต่อนะคะแต่กว่าจะพาไปได้
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
คือหลอนจนทุกคนต้องเล่นตามน้ำพาหลบกระสุน
พาขึ้นไปเอาหมอบเขาก็ขึ้นรถได้ไม่ได้ขัดขืนอะไรนะคะ